เพราะฉะนั้นหนูอยากจะมาเป็นกระบอกเสียงให้กับอาชีพของตัวหนูเอง
ที่หนูสามารถพูดได้ว่าเป็นอาชีพที่สุจริตอาชีพหนึ่ง
และหนูอยากให้เป็นอาชีพที่ขึ้นมาในบัญชี
มีการรองรับสามารถเป็นอาชีพที่มั่นคงให้กับชีวิตเราได้
สามารถเป็นอาชีพที่ทำให้เราทำธุรกรรมต่างๆ ไม่ได้ไม่ต่างจากอาชีพอื่นค่ะ
แล้วก็ในด้านที่ลบ ในด้านที่ลบก็ครั้งแรกถามว่าเสียใจไหม
มันก็เสียใจแหละค่ะเป็นปกติหนูก็ยังเป็นเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ย
หนูยังใหม่ เอ่อแต่พอหนูได้อ่านไปเรื่อยๆ
สิ่งเหล่านั้นก็เหมือนเป็นแรงกระตุ้นและผลักดันให้หนูรู้สึกว่า
หนูยิ่งอยากจะก้าวออกมาทำเพื่อตัวเองทำเพื่ออาชีพ
ให้คนเห็นว่าอาชีพของหนูมันไม่ได้โหดร้ายอะไรแบบนั้นนะคะ